เป็นเรื่องที่หลายคนก็แชร์กัน
เป็นเหตุการณ์ที่รถจักรยานยนต์นะคะไปชนกับกรวยแล้วก็เกิดล้ม
ล้มเสร็จมีรถกระบะตามมาขับมาแล้วทับศีรษะนะคะ
แต่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จับภาพรถจักรยานยนต์ได้วิ่งแซงขวา
ก่อนจะชนกันกับกรวยที่ตั้งอยู่กลางเส้นเส้นกลางถนนเนี่ยนะคะ
แล้วก็ล้มลงจนถูกกระบะเหยียบศีรษะค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ขี่รถจักรยานยนต์
ในคลิปออกมาโพสต์ร้องเรียนว่า
รถกระบะไม่มีน้ำใจชนแล้วไม่พาไปส่งโรงพยาบาล
ระบุข้อความว่าเหยียบหัวแล้วไม่พาผมไปโรงพยาบาล
ลงไปนอนชักยังไม่ลงมาดูดำดูดีไม่มาเยียวยา
ชนแล้วน่าจะมีน้ำใจพาผมไปส่งโรงพยาบาล
แต่กลับไปแจ้งความก็เขียนข้อความยาวเหมือนกันนะคะ
ตาผมจะบอดร่างกายผมไม่ครบเพราะมันครับ
ก็โวยวายออกมาสำหรับคนขี่จักรยานยนต์คนนี้นะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
แต่ไม่ได้ระบุว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่ไหน
แต่ภายหลังต่อมาก็เกิดเสียงวิพักษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล

ส่วนหนึ่งมองว่ารถกระบะผิดที่ขับชนแล้วไม่ช่วยเหลือ
แต่อีกส่วนหนึ่งกลับมองว่ารถจักรยานยนต์เป็นฝ่ายที่ผิดเอง
เพราะเป็นคนที่ขี่ทับเส้นขาวแล้วก็ชนกรวยจนล้มนะคะ

ก็สังเกตเห็นว่าในคลิปเนี่ยรถกระบะได้จอดรถลงมาดูด้วย
แต่จังหวะนั้นถูกเสาที่มีป้ายบังเนี่ยบังอยู่พอดี
นี่มีเห็นวงที่เราวงไว้ให้เห็นคนยืนอยู่จริง

ป้ายติดโฆษณาหรือป้ายอะไรสักอย่างเป็นเสาแล้วก็มีป้ายบังอยู่
ก็เลยมองเห็นไม่ค่อยชัดถ้าไม่สังเกตดูนะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นมาม่าชามใหญ่จริงนะ
คนพูดถึงกันเยอะมากแล้วก็ต้องบอกว่า
มองสองมุมเลยจริงเพราะว่ากระแสแรงมาก

แต่ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่า

ก็ออกมาให้ความเห็นต่อคลิปนี้เหมือนกัน
เขาบอกว่าในกรณีที่บาดเจ็บที่ศีรษะ
การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลควรเป็นหน้าที่ของกู้ภัย
แล้วก็รถพยาบาลไม่ใช่รถกระบะ
นี่ก็เขียนรถกระบะที่คุณเอาหัวไปแหย่เนี่ยต้อง
ไปแห่ล้อหลัง เขาไม่มีหน้าที่พาคุณไปโรงพยาบาลครับ ไปหลอด
เพราะนั่นเป็น หน้าที่ของกู้ภัยและรถพยาบาลอืม
กรณีที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะประชาชนทั่วไป
ถ้าทำไม่เป็นไม่ควรแตะต้องหรือว่าเคลื่อนย้ายคนเจ็บเด็ดขาด
เพราะอาจทำให้พิการตลอดชีวิตได้

โทรหนึ่งหกหกเก้าแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะรีบมาช่วย
สรุปรถกระบะมันทำอะไรผิดนะ

คือต้องบอกว่าหลายคนก็คอมเมนต์อย่างที่บอกว่ากระแสแรง
หลายคนก็ที่อยู่ทางทีมรถกระบะเอางี้ละกัน
เขาก็จะมองว่าจริงแล้วเนี่ยรถจักรยานยนต์ประมาทเองหรือเปล่า
เพราะว่าดูจากคลิปก็ปาดขวามา

เส้นขาวอีกแล้วก็ชนกรวยที่เขาตั้งกั้นเอาไว้
ค่ะ ปึ๊บ ชนปุ๊บก็คือไม่ได้วิ่งในเลนถนน ชนแล้วตัวเองก็ เสียหลักล้ม นี่ไง
ที่เขาบอกว่าที่คุณเอาหัวไปให้ล้อรถกระบะทับ
เขาใช้คำว่าแห่ให้ล้อรถกระบะทับ
แล้วเขาก็บอกว่าลักษณะของการเคลื่อนย้ายเวลาบาดเจ็บแบบนี้
ถ้าคนไม่ได้เป็นกู้ภัยจริงไม่ชำนาญเนี่ยมันอันตราย

ให้คนที่เขาเชี่ยวชาญเขาจะยกถูกจังหวะ
ไงจะได้ไม่มีอะไรเคลื่อนไปหนักกว่าเดิม
เขาต้องเช็คดูว่าต้องดามอะไรก่อนที่จะยกมา

ใช่นะคะโลกโซเชียลบอกแบบนี้สองด้านนะคะ
ไปถามด้านตำรวจบ้างดีกว่า
พันธุ์ตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศนะคะรองผู้บังคับการตำรวจจราจร
ได้ให้ความเห็นกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
ว่ากรณีนี้ถือเป็นเหตุสุดวิสัย
เพราะว่าเป็นเหตุที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ต้องดูว่าความประมาทเป็นของผู้ใด
ถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่ารถจักรยานยนต์ประมาท
เพราะแซงขวาแล้วก็ไปชนกับกรวยแล้วล้มเอง
รถกระบะก็ไม่มีความผิดนะคะ
แล้วก็กรณีที่รถกระบะไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คู่กรณีต้องแสดงตัวต่อเจ้าพนักงาน
หากไม่แสดงตัวตนก็ถือว่าเป็นความผิดนะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะรอตำรวจเขาจัดการ
คนในโลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นอยู่ห่างอย่างห่วงได้
แต่อย่าไปตัดสินอย่าไปทำตัวเป็นตำรวจ
เป็นผู้พิพากษาด้วยตัวเองอย่าตัดสินเลย
เพราะว่าเราไม่อยู่ตรงนั้นเราไม่รู้ว่าตกลงแล้ว
เกิดอะไรใครประมาทหรืออย่างไรกันแน่
ใช่ค่ะ มีสองมุมจริงๆนะ คะเรื่องนี้ เนาะ
เอาใจช่วยผู้บาดเจ็บด้วยละกันนะคะ